ที่จังหวัดนครพนมกันมาแล้วนะคะ
ในครั้งนี้คุณติ๊กเศรษฐาโสรินผู้สื่อข่าวสายตัวเลขของเรา
จะพาคุณผู้ชมไปหาโชคหาลาบกันที่ไหนติดตามได้จากรายงานค่ะ
วันวาเลนไทน์เพิ่งจะผ่านไปสดๆร้อนๆเมื่อไม่กี่วันมานี้เองนะครับ
เชื่อว่ามีหลายคู่นะครับคงจะสวีทวิดวิวกันไม่เบาเลยนะครับ
แต่ก็มีอีกหลายคนนะครับที่ผิดหวังในเรื่องราวของความรัก
อย่างเช่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมกำลังจะพาทุกคนไปทำความรู้จักนั้น

รับรองครับว่าไม่พลาดแน่นอน
ส่วนจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวตามผมไปดูกันเลยครับ
ครั้งนี้เราเดินทางด้วยรถไฟนะครับ

ด้วยขบวนรถไฟฟรีของการรถไฟแห่งประเทศไทย

ต้องบอกว่าฟินสุดๆเลยทีเดียวนะครับ

ใช้เวลาประมาณแค่หนึ่งชั่วโมงกว่าๆ
ก็ถึงสถานีปลายทางหัวตะเข้ครับ
เดินทางต่อด้วยการให้พี่วินไปส่ง
ที่โรงเจฮะแห้งตัวตลาดหัวตะเข้ลาดกระบัง
ใช้เวลาไม่นานก็ถึงที่หมายแล้วล่ะครับ
ซึ่งที่นี่ก็คือที่ประดิษฐานขององค์เซียนแป๊โค

ก่อนอื่นก็ต้องเข้าไปพูดคุยกับคุณพี่วารีวงอุไร

ซึ่งได้ให้ข้อมูลประวัติความเป็นมาขององค์เซียนแป๊โค้ว่า
ท่านคือคนจีนที่เดินทางมาจากมณฑลกวางตุ้ง
ชื่อเดิมของท่านคือนายเอี๊ยหงแซ่เหล่า
เข้ามาหากินในเมืองไทยเมื่อประมาณหนึ่งร้อยปีก่อน
ตอนแรกเลยท่านเป็นลูกจ้างอยู่ที่เยาวราช
ต่อมาท่านเป็นคนที่ขยันหมั่นเพียร
แล้วทีนี้ท่านก็คิดว่าท่านเป็นลูกจ้างเนี่ยก็คงจะ ไม่ค่อยรุ่งเท่าไหร่ท่านคิดว่า
ชอบในเรื่องการเกษตร ท่านก็เลยมาที่ลาดกระบังเนี่ยมาที่ตลาดหัวตะเข้เนี่ยแล้วก็มาทำสวนผัก แล้วก็ความที่ท่านขยันขันแข็ง

เจ้าของที่ดินที่ท่านเช่าทำสวน

จากนั้นท่านก็ได้ทำความรู้จักกันได้สักพัก
แม่ของท่านเซียนแป๊ะโคก็ได้ส่งจดหมาย

เพื่อให้ไปแต่งงานกับหญิงสาวที่นั่น
ด้วยความกระตันอยู่ท่านจึงเดินทางกลับไป
แต่ในสมัยนั้นจะต้องเดินทางด้วยเรือสัมเภา

พอไปถึงท่านก็ ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ตกไม่ได้แต่งงานหรืออะไรนะคะ

ทางนี้ก็ผู้หญิงนี่ก็รอนานมากเลยก็

เหตุการณ์ก็เลยทำให้พัดภาพไม่ใช่ว่าอะไร
เพื่อที่ว่าท่านจะได้บรรลุเป็นพระโพธิสัตว์

จึงเข้ามาอยู่ที่โรงเจแห่งนี้
ซึ่งท่านเป็นคนที่มีจิตใจงาม
มีคุณธรรมใจบุญสุนทาน

ศึกษาพระธรรมจนเป็นผู้สำเร็จวิชาอรหันต์
จากคำบอกเล่าของชาวบ้านตลาดหัวตะเข้
ด้วยบุญญาธิการของท่านเซียนแป๊โฮ
ได้สร้างปฏิหารหลายอย่างให้ชาวบ้านได้เห็น
โดยเฉพาะเหตุการณ์จราเข้คาบเด็กลงไปในน้ำ
จากนั้นท่านเซียนแป๊ะโคได้ไปยืนที่ริมน้ำ
อยู่จราเข้ก็โผล่ขึ้นมา
ท่านจึงเอาเท้าไปแตะที่หัวจราเข้
จากนั้นจราเข้จึงยอมคลายเด็กออกมา

เซียนแป๊โฮเสียชีวิตด้วยท่านั่งสมาธิ
โดยที่ร่างของท่านไม่เน่าเปื่อย
ข่าวการเสียชีวิตแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว
พี่สาวที่เมืองจีนจึงเดินทางมาต่อว่าศพ
ว่าท่านเป็นคนที่เห็นแก่ตัว

ขณะที่กำลังต่อว่าศพของท่านเซียนแป๊โค
ก็ได้ก้มศีรษะลงน้อมรับคำต่อว่า

ศพของท่านจึงมีลักษณะก้มหน้าในปัจจุบัน
และก็ได้มีคนมาขอโชคลาภตามความเชื่อ
คุณผู้ชมครับ องค์เซียนแป๊ะโคจะดลบันดาลโชคลาภ

และยึดมั่นความดีเท่านั้นนะครับ

ก็ต้องมาจากการทำงานและความซื่อสัตย์สุจริตเท่านั้น
จึงจะสามารถประสบผลสำเร็จในชีวิตได้ครับ
เศรษฐาโสริน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานครับ